คุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกับเราหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้นะคะ
เชื่อว่าหลายคนตอนนี้อาจจะกำลังติดแงกอยู่บนท้องถนน

หลายคนก็น่าจะเริ่มเดินทางออกไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวพักผ่อนกันบ้างแล้วล่ะ

จราจรก็ค่อนข้างที่จะติดขัดแล้วหลายพื้นที่ตอนนี้เขาบอกว่า
ก็ยังคงมีรถหนาแน่นเพราะคนเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะมากเลยนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะสำหรับบรรยากาศการหยุดยาวสี่วัน
ที่หลายครอบครัวก็เลือกว่าไปพักผ่อนกันที่ต่างจังหวัด
ตอนนี้นะคะถ้าไปสำรวจดูในถนนหลักสายหลัก
จะเจอว่าปริมาณรถยังคงมีจำนวนมากนะคะ
บางแห่งเขาเลยต้องเปิดเป็นช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายรถด้วยค่ะ
ตลอดวันที่ผ่านมาบริเวณถนนมิตรภาพขาเข้า
ก็อย่างที่เห็นภาพนะคะ มีรถสัญจรค่อนข้างมาก ตำรวจทางหลวงเขาก็เลยเปิดช่องทางพิเศษ
จากบริเวณเข้าพื้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ให้มาถึงเขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
เพื่อจะเร่งระบายรถที่หนาแน่นให้เคลื่อนตัวได้ค่ะ ขณะเดียวกันยังพบว่าบนถนนมิตรภาพหลายจุดนะคะ
ก็มีรถยนต์สะสมหนาแน่น เคลื่อนตัวได้ช้า อย่างจุดบริเวณริมอ่างเก็บน้ำลำตะคอง
ตั้งแต่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องถึงตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้ว
บริเวณทางต่างระดับตำบลจอหอถึงสี่แยกตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมา
คาดว่าวันนี้เนี่ยจะมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
จนถึงกลางดึกเลยนะคะ เช่นเดียวกับเส้นมอเตอร์เวย์บ้างค่ะ
มอเตอร์เวย์วันนี้ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดกรุงเทพมหานครเมืองพัทยา
เปิดให้วิ่งฟรีตั้งแต่เที่ยงคืนของ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ
ประชาชนเขาก็เลยมาใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์กันหนาแน่นพอสมควร และยังพบว่าบริเวณจุดพักรถมอเตอร์เวย์
มีประชาชนเข้าไปใช้บริการกันมากโดยจอดรถซ้อนคัน
ไม่ยอมไปจอดบริเวณที่จัดไว้ ส่งผลให้การจราจรยิ่งติดขัดลามออกไปสู่เส้นหลัก
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุใหญ่อยู่หลายครั้งด้วยค่ะ ส่วนถ้ามาดูการจราจรบนถนนพระรามสองนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าหนาแน่นตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณหน้าวัดราชรังสรรค์
อำเภอเมืองสมุทรสาครเนี่ยแหละค่ะจนถึงเคหะมหาชัยขาออกกรุงเทพ
ปริมาณรถมากเลยนะคะ การจราจรชะลอตัวเคลื่อนตัวได้ช้า สลับกับหยุดนิ่ง
โดยเฉพาะช่วงสะพานท่าจีนถึงบริเวณสะพานยูเทิร์นนวรัตน์
ส่วนขาเข้ากรุงเทพปริมาณรถน้อยคล่องตัวอยู่ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเมืองสมุทรสาครก็วางกำลังเป็นจุดเพื่อจะเร่งระบายรถ
โดยเฉพาะจุดกมที่ สามสิบสี่ บริเวณสะพานยูเทิร์นนวรัตน์ที่กำลังก่อสร้างทาง
แล้วก็มีฝนตกลงมาอีกทำให้มีน้ำท่วมขังบางจุดแบบนี้นะคะ
เส้นพระรามสองนี่คือติดแน่นอน ใช่แล้วก็น้ำท่วมบ่อยด้วยค่ะ